โอเคโอเคโอเค

ทำแบบนี้ยังไม่ใช่ใบเตยอาสยามนะ

เคยเป็นเน็ตไอดอลดังเพราะว่า
ไปขอเพลงในสถานบันเทิงแล้วก็

เพลงนี้เพลงนี้เนี่ยอย่างนี้

ใบเตยซึ่งชื่อจริงคือนางสาวสุพัตราบัวแก้ว

ที่แก๊งค้ายาเสพติด

ก็ได้มามากพอที่จะซื้อสิ่งของต่างได้นะ
ไม่จำเป็นต้องไปเอาเงินจากขบวนการค้ายาเสพติด

มีของอย่างนั้นมีทรัพย์สินแบบนี้

ไม่ใช่แค่ขายแล้วก็เสพด้วย
ก็ยิ่งไม่เชื่อใหญ่เพราะเวลาที่มาทำงานด้วยกันทุกครั้ง
ใบเตยจะสั่งกินแต่น้ำอัดลมหรือไม่ก็ดื่มน้ำเปล่า
ไม่เคยดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เลย
เรื่องนี้ตำรวจสามารถตรวจปัสสาวะของใบเตยได้

ไม่เคยรู้จักมาก่อนใบเตยไม่เคยบอกว่าคบกับใครอยู่

แล้วก็มีกระแสในโซเชียลเขาพูดกับผมพูดกับผู้จัดการตลอดว่าสิ่งที่เขาจะทำ
อันนี้เรารู้ตลอดว่า
ทุกคน เพื่อให้ทุกคนแบบว่าเอาเขาเป็นแบบอย่างแล้วว่า เขาไม่ใช่แค่แบบ เป็นเน็ตไอดอลกระจอกที่เดินไปขอเพลงที่มีงูแล้วก็ดังขึ้นมาเขาจะต้องทำ
ทำงานให้คนเห็นให้ได้เขาต้องเปิดเพลงให้ได้เขาต้องทำอะไรที่
ที่ทำให้คนยอมรับจริง ๆ ครับ อันนี้คือที่เราแบบเรารู้เรารู้ตลอดว่าเขามีความพัฒนาอะไรเขาทำอะไรเขาต้องไป
ซึ่งเราจะบอกเลยว่าขอโค้กกับน้ำเปล่า
ไม่มีแอลกอฮอล์ครับไม่เกี่ยวครับ
ในความรู้สึกเราก็ยังร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ว่าไม่เกี่ยว

เพราะเราไม่อยากอ่านในโลกโซเชียลที่มัน
เราก็ปิดช่องทางการ ดูโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยไปฮะ
เขามองว่าอย่างนี้นะ มองว่า ถ้าคน เราจะเป็นแก๊งค้า ยาเสพติด สิ่งที่เขา จะทำได้ คือ เขาต้องเจอ เบอร์นี้
ค้ายาเสพติดโอ้โหจนมีเงินทองเยอะแยะเนี่ย

แต่ว่าทางใบเตยเองเนี่ยมีรายงานว่าก็ปฏิเสธข้อหา
บอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่าแฟนเขาเนี่ยทำอาชีพอะไร บอกว่าแฟนโกหกว่าทำธุรกิจ
ถูกต้องไม่ได้บอกนี่มาค้ายาเขาไม่ได้ร่วมด้วยเลยเขาไม่รู้ว่า
ว่าแฟนเขาค้ายาเสพติดบอกว่าทำธุรกิจแล้วก็เอาบัญชงบัญชีไปใช้
อะไรแบบนี้ใช่ไหมมีทรัพย์สินมาให้เนี่ยก็คบอยู่ด้วยกันก็แค่นั้นนะครับ
ส่วนพ่อกับแม่ของใบเตยรวมถึงทนายความนะครับ
วันนี้ก็มาเยี่ยมมาสอบถามเรื่องของคดีความนะครับ
เพื่อจะช่วยเหลือกันโดยนายบุตรจารุจินดาทนายความของทางใบเตย
บอกว่าได้ไปพบใบเตยแล้วก็นายพรชัยแฟนนุ่มแล้ว
ต้นได้คุยกับผู้ต้องหาอยู่ครึ่งชั่วโมงยังไม่ได้รายละเอียดมากนัก
แต่ว่าใบเตยกับแฟนปฏิเสธข้อกล่าวหายืนยันว่าไม่ได้ทำผิด
โดยยอมรับว่ารู้จักกับผู้ต้องหาอีกสองคนที่เป็นแก๊งค้ายาเสพติดจริง
แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้ค้ายาเสพติดด้วย
ส่วนรายละเอียดต่างเดี๋ยวทนายความบอกว่าก็ต้องไปคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนเรื่องสภาพจิตใจของผู้ต้องหาดูแล้วก็ยังปกติอยู่
ไม่ถึงขั้นเคร่งเครียดแต่อย่างใด ญาติเตรียมหลักทรัพย์เอาไว้ยื่นประกันตัวต่อศาล
วันพรุ่งนี้ที่ตำรวจจะพาไปฝากขังนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกยันยงสันติประพารัฐรองผู้บังคับการตำรวจนครบานสอง
วันนี้ก็มาตรวจสำนวนคดีนะครับระบุว่า
ผู้ต้องหาสองคนในส่วนของใบเตยกับแฟนนุ่มที่ชื่อพรชัย
ผลการตรวจปัสสาวะทั้งสองคนไม่พบสารเสพติดนะฮะ
ตำรวจจะสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
แล้วจะส่งตัวฝากขังสารจังหวัดมีนบุรีวันพรุ่งนี้
เรื่องต้นทั้งสองคนถูกแจ้งข้อหาร่วมกันมียาเสพติด
ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
ส่วนผู้ต้องหาทั้งสองคนยังไม่ได้ให้การอะไรในชั้นสอบสวนนะครับ
บอกว่าจะขอให้การพร้อมกับทนายความในชั้นศาลเท่านั้น